อย่างที่คุณรัชพรบอกไปว่าตอนนี้บรรยากาศที่วัดพระธรรมกาย
กลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ระหว่างเจ้าหน้าที่ก็คือทหารกับพระสงฆ์ที่

ล่าสุดบรรยากาศจุดนั้นเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณเศรษฐาโสริน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายครับ ประตูรั้วสังกะสีทางเข้าอาคารบุญรักษาขนาดนี้ถูกปิดตายแล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้นบุกเข้ามาได้อีกนะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทหารได้นำกำลังประมาณสี่สิบนายบุกเข้ามายึด
ที่พร้อมกับมีการวางรั้วลวดหนามนะครับทำให้กลุ่มลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายและพระสงฆ์เนี่ยนะครับทำการขับไล่พระสงฆ์ออกจากพื้นที่ครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ประทะนะครับเปิดฉาก
ระหว่างทหารกับพระสงฆ์นะครับที่บริเวณหน้าอาคารบุญรักษา
ทางด้านทิศเหนือติดกับพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ครับ
ซึ่งเหตุการณ์ได้เกิดกระทบกระทั่ง

จากนั้นทหารเนี่ยนะครับได้ยอมยอมถอยกำลังออกไปเรื่อยๆนะครับขณะที่กลุ่มลูกศิษย์และพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ได้เดินเรียงหน้ากระดานขับไล่กำลังทหารให้พ้นเขตวัดครับ
ซึ่งกำลังทหารนะครับได้เข้ามายึดพื้นที่ตั้งแต่ในเวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
โดยใช้เส้นทางด้านถนนเรียบคลองสามจากนั้นได้ใช้เครื่องมือตัดรั้วสังกษีเข้ามาภายในวัดนะครับ
ทำให้ พื้นที่ด้านในของอาคารบุญรักษาเนี่ยนะครับ เข้าไปยืนห่างจากอาคารเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรนะครับ
ขณะที่กลุ่มลูกศิษย์และพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ได้ถูกส่งกำลังเข้ามาสมทบตรงบริเวณนี้เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเกิดเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ
จากนั้นทางกลุ่มลูกศิษย์เนี่ยนะครับก็ได้มีการ ยืนเรียงหน้ากระดานแล้วก็พยายามที่จะประชิดทางทหารแล้วก็ขับไล่ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนทำให้ทหารนั้นต้องถอยร่นออกไปครับ
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยได้เกิดชุลมุนวุ่นวาย ไม่ต่ำกว่าสิบนาทีนะครับจากนั้นทางทหารเนี่ยก็ถอยจนมาถึงในเขตพื้นที่ของที่มีส่วน กลางรั้วรวดหนามเอาไว้นะครับจากนั้นเหตุการณ์ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นทหารเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าปฏิบัติการ ค่อนข้างที่จะละมุนละม่อมนะครับหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับแต่ซึ่งเหตุการณ์ครั้งที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนใหญ่เป็นพระสงฆ์บาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนหลายรายนะครับ

ขึ้นรถนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่า ทางพระสงฆ์เนี่ยนะครับได้นำรั้วลวดหนาม มากางเอาไว้นะครับแต่ที่เท่าที่เท่าที่ทีมข่าวสังเกตเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นของใครนะครับแต่สุดท้ายทีมข่าวสังเกตว่าทหารเนี่ยได้เก็บรั้ว ลวดหนามเนี่ยนะครับขึ้นไปบนรถของทหารแล้วนะครับจากนั้นก็ได้ถอยออกไปพ้นเขตวัดนะครับทำให้เจ้าที่นั้น

หลายก้อนเลยนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักด้วยดินที่วางอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าต้องติดตามสถานการณ์กันวินาทีต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าทางตำรวจทางทหารเองทางเจ้าที่ดีเอสไอเองนะครับก็บอกว่าจะพยายามบุกเข้ามาในพื้นที่วัดให้ได้ขณะเดียวกันทีมข่าวที่เข้ามาสังเกตยังด้านในวัดพระธรรมกายเนี่ยหลายจุดเลยนะครับเช่นอาคารบุญรักษาประตูสี่ประตูห้าประตูหนึ่งพร้อมพบว่านะครับกำลังขอ
ทางลูกศิษย์ลูกหาของวัดธรรมกายเองเนี่ยนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าจะอยู่ปกป้องวัดของตัวเองที่บริจาคเงินช่วยกันสร้างขึ้นมาอย่างไรก็ตามนะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากจุดนี้นะครับมีความคืบหน้าอย่างไรทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีนะครับจะรายงานกลับมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเป็นระยะระยะครับผมเศรษฐาโสรินครับรายงานจากหน้าอาคารบุญรักษา ภายในวัดธรรมกาย